มานี่กันเลยดีกว่านะคะมาที่ครัวรุงรงค์ของรุงรงค์จตุรงค์โพธาราคุณผู้ชมค่ะเป็นเจ้าของร้านใครว่าจะเป็นเสียนั่งนับเงินไปวันไม่ใช่นะคะกับรุงรงค์ใช้คำนี้ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่เปิดแล้วคุณผู้ชมนะคะเจ้าตัวเนี่ยคุ้มงานก่อสร้างทำร้านเองทุกอย่างตลอดเวลาทุกขั้นตอนนะคะไม่ว่าจะเป็นการปูย่านะคะ
ใช่เจ้า ตัวก็ทำเองเลยคุณผู้ชมเมื่อร้านเปิดแล้วนะคะก็อย่างที่บอกไป ไม่ได้นอนรอนับเงินอย่างเดียวนะคะ มีเวลาว่างเมื่อไหร่นะคะลุงลงต้องเปิดต้องรีบเดินเนี่ยเปิดร้านปุ๊บนะคะก็ เดินทางมาที่ร้านอาหารทันทีค่ะโดยเฉพาะนะคะเปิดทำการหลังปิดไปมานานโอ้โหคนมัน คึกคัก คุณผู้ชม นี่เลยลุงลงเสิร์ฟเองเลยจ้า อืม ค่ะ เออ ค่ะ อุ๊ยลูกค้าแน่นนะจ้า อืม คอยต้อนรับนะคะดูแลอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าแล้วก็เมื่อลูกค้าเยอะ
นะคะเวลาเสิร์ฟเนี่ยนะคะพอลูกค้ามาคุยเล่นด้วยต้องปล่อยมุขฮากันนิดนึงนะคะเรียกว่าลีกสิ่งหัวรอกกันได้เลยล่ะค่ะอ่าไปดูคลิปสักนิดน้อยค่ะ
สามชั้นสองที่โต๊ะสิบแปดครับ โอเค ไปครับ
หนึ่งสองสามม้วนกลับมาอีกทีตัวสิบแปดอยู่ไหนวะม้วนกลับมา

โต๊ะสิบแปดอยู่ไหนวะ ในสุดเลย สุดซอยเลย จ้า
สามครั้งสองที่โต๊ะสิบแปดมาแล้ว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

นี่เลยไปช่วยเช็ดจานทำความสะอาดนะคะ

ทำหมดทุกอย่างนะคะรับบทเลยค่ะ

ให้เรียบร้อยแบบนี้เลยล่ะค่ะ

ช่วยเขาทำช่วยเขาเช็คได้

เกี่ยงงาน อะไรทำได้เราก็ควรทำอะไรทำได้
เราก็ควรทำ สุดยอดจริงๆนะคะ ถือว่าเป็น
เจ้าของร้านที่ใจปั้มมากนะคะก็ไปอุดหนุนกันได้ค่ะครัวลุงลงอยู่ที่โพธาราม
ถ้าทางเมียจะใช้บ่อยนะจ๊ะ
skill การเช็ดจานไม่ธรรมดาจริงถ้าทางเมียจะใช้บ่อยนะจ๊ะ